สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะอืม วันนี้วันแรงงานวันแรงงานนะครับ นี่
ฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใช้แรงงานทุกคนทั่วประเทศเลย
นี้เขานับว่าเป็น ใช้แรงงานไหม เป็น เป็น เป็นคือคำว่าแรงงานหมายความว่าการทำงาน เออก็คือแบบใช้ใช้หมดทุกคนใช้แรงงานหมด ไม่ไม่ไม่ไม่สิ ถูก แต่วันนี้ช่างทำผมจะหยุดหมดเลยทั้ง

ที่จริงวันนี้ต้องเป็นวันที่คนฉลองถูกไหมคะ เขาบอกว่าถ้าสมมติบริษัทไหนถ้าสมมติใช้แรงงานแล้วไม่ให้หยุดเนี่ยโดนปรับแสนนึงนะ

โดนปรับ วันนี้ต้องต้องลุ้นหวยนะคุณ เอ๊ะแล้วแล้วอย่างเรา
ขายความสวยสวยและแบ๊ว
แล้วก็มีออยด้วย เออเห็นไหมล่ะ
แล้วมีออยด้วยงงตรงนี้แหละ
เดี๋ยวอ่านไทยรัฐหน้าหนึ่งเขาซะหน่อยวันนี้เขาก็มีการพูดแล้วนี่
มีแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง เรื่องอะไร อะสักนิดนึง

เขาก็บอกว่าหมอผ่าหน้านะ
ค้านกฎหมายเข้ม
แต่เปิดช่องให้ดาราชวนไปผ่าเมืองนอก

งงแล้วหน้าที่ตึงมาเนี่ยใครทำมาให้
ไม่ไปอากาศดีมากที่เกาหลี

เอานี่ดีกว่าลงจีนนะฮะ
ว่าซื้อทุเรียนมังคุดทำราคาแพงไม่หยุดนะ
คนไทยเนี่ยอาจจะอดกินได้เหมือนกันนะครับ
คืออย่างนี้ชาวสวนผลไม้เนี่ยนะเขาบอกนะครับ
ปีนี้คนไทยอาจจะไม่ได้ทานมังคุด

ผลผลิตมันน้อยมากเลย
เพราะว่าลงจีนเนี่ยนะฮะมากว้านซื้อไม่อั้นนะครับ
ฝากทุเรียนเองราคาก็ยังพุ่งไม่หยุดนะฮะ
หลังที่จีนรับซื้อในราคาแพงคุณผู้ชมครับ

ทางตัวแทนชาวสวนผลไม้จังหวัดจันทบุรี

คนไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้กินมังคุดนะฮะ

ร้อนสลับฝนปนหนาว
จนทำให้ผลมังคุดเนี่ยที่ปลูกอยู่เนี่ยนะฮะในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับ
ติดดอกออกผลน้อยลงกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
น้อยลงสี่น้อยมากนะ
จากร้อยเนี่ยหายไปหกสิบสี่นะ
ทำให้เหลือมังคุดออกสู่ตลาดโลกเนี่ยนะฮะ
สู่ตลาดเนี่ยนะแค่ สามหมื่นหกพัน ตัน

ลดลงจากทุกๆปีนะฮะที่จะมีปริมาณมังคุดถึงหนึ่งแสนตัน

แสนตันเหลือ สามหมื่นหกพัน คิดดูแล้วกัน
นอกจากนี้นะฮะยังไม่พอนะ
ยังมีผู้ค้าชาวจีน
หรือที่เขาเรียกว่าลงจีนเนี่ยนะ
เข้ามากว้านซื้อมังคุดเป็นในจำนวนไม่จำกัดนะครับ
โดยให้ราคาสูงมากกว่าทั่วไป

ธรรมดาแล้วเนี่ยเขาจะมีการส่งนอกจากในประเทศเนี่ยนะฮะ

แต่ปีนี้ไม่เพราะว่าจีนเข้ามาซื้อไปนะครับ
ในขณะเดียวกันทุเรียนในประเทศที่ยังมีราคาแพงต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่มีลงจีนเข้ามากว้านซื้อไปเช่นกัน
โดยล่าสุดให้ราคาทุเรียนหมอนทองอยู่ที่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนะฮะเป็นช่วงที่ทุเรียนเนี่ยออกสู่ตลาดจำนวนมาก
คาดว่าลงจีนเนี่ยนะครับจะรับซื้อนะครับอยู่ที่ราคา หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งเป็นราคาที่สูงทีเดียวนะครับ
แล้วก็จะทำให้ราคาทุเรียนในไทยเนี่ยแพงตามขึ้นไป
รู้ไหมว่าญาติคุณก็ไปทำสวนทุเรียน

น็อตกับอาตุ่มเนี่ยเขาไปทำสวนทุเรียนอยู่ที่จันทบุรี
ถามน็อตแกไม่เห็นจะเอาทุเรียนมาให้เพื่อนกินกันบ้างเลย

แค่ทุเรียนเนี่ยมาปุ๊บคนจีนเขาไปเดินตามต้นเลย

แล้วเขาก็จ่ายเงินไปเลยว่าสมมุติต้นนี้
ไม่รู้ว่ามันจะออกมากี่เหมาไปเลยว่าต้นละกี่หมื่นกี่หมื่นกี่หมื่น
เพราะฉะนั้นทั้งสวนไม่มีของคนไทยแล้ว
ต่อไปเนี่ยจะไม่มีทุเรียนแล้วก็มังคุดกินแล้วใช่ไหมในประเทศ
เกรดที่ดีมากเนี่ยคนไทยโอกาสที่จะกินเนี่ย
อย่างนั้นน้อยเรื่องแบบนี้เราควรจะดีใจใช่ไหม

แต่ขณะเดียวกันในประเทศไทยของเราเองเนี่ย
ที่จะได้กินผลไม้เนี่ยมันก็จะน้อยลง แต่เขาแต่เขาจะมีอยู่จังหวัดหนึ่งนะหรืออยู่ที่หนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมขายให้ทางจีน ไม่แน่ใจจำไม่ได้มันก่อนเพิ่งผ่านผ่านตา คือพิษณุโลกอะ
แต่เขาบอกว่าเขาจะเหมือนกับอยากให้คนไทยได้กินผลผลิตของคนไทย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ
นี่นะทำผิดไปหมดซะทุกเรื่องราวเลย
และเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ก็เคยทำเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงถูกไหม

ก็คือการที่แบบว่าทำพ่อปลูกมาเนี่ย
เพื่อให้เรากินเอาไว้กินไว้ใช้
ที่เหลือเนี่ยจึงเอาไปขาย

ลูกเธอจะมีกินไหมทุเรียนกับมังคุด

เมื่อก่อนจะต้องคิดถึงส้มจะต้องคิดถึงบางมด
เขาบอกว่าส้มออกมาลูกผลเดียวเนี่ยนะ

เพราะว่าทั้งบางมดเหลือสวนแค่สวนเดียว
และนี่นะเธอจะบอกให้ประเทศญี่ปุ่นนะ
เขาทำนะเครื่องสำอางเนี่ยที่ดังมากเนี่ยนะ

แก้แบบในหลวงไงรัชกาลที่เก้าไง
ก็คือก็นี่ไงก็ต้องปลูกออกมาหรือว่าผลิตออกมา
แล้วก็ให้คนในประเทศของเราได้บริโภคอย่างเต็มที่
เหลือจึงเอาไปขาย

วันนี้ขายต่างประเทศเราอาจจะลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
ตกลงจะมีให้กินหรือว่าจะเอาเงิน

มันจะขัดแย้งกับราชการที่เก้าใช่ไหม เออไม่ไม่ไม่
อีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ท่านผู้ชมฮะมันเป็นประเด็นที่สร้างความฮือฮา

หรือที่เขาเรียกว่าสังคมไฮโซหรือสังคมนักธุรกิจนะฮะ
โดยเฉพาะแวดวงธุรกิจเมื่อมีการส่งต่อเอกสารคำแถลงการของครอบครัวนรงเดช

เราคิดถึงคุณกรที่เราอ่านข่าวคุณกรบ่อย

นั่นก็คือของครอบครัวนรงเดชนะฮะก็
ซึ่งประกอบไปด้วยดรเกษมณรงเดช

ลูกชายคนโตแล้วก็ลูกชายคนเล็กคือพี่กริจ
หรือนายกริจแล้วก็นายกรณรงเดช
ซึ่งมีเนื้อหาเป็นการตัดขาดลอยแพร่
การดำเนินธุรกิจของนายนบนรงเดช
ลูกชายคนกลางของครอบครัวครับที่หอบเงิน

จะไม่ขอรับผิดชอบกับการกระทำใดทั้งสิ้น
ของนายนบทุกอย่าง
สำหรับรายละเอียดคำแถลงการ
เขาเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเนี่ย
ถ้าใครได้เห็นนี่เป็นรูปของสามพี่น้อง
วันนี้นี่ ก็เรียกว่าก็มีคำว่าตัดขาดกันไป
จากขวาก็มีพี่นบนะฮะคุณกริจแล้วก็แน่นอนคุณกรนรงเดช
โดยดรเกษมนายกริจและนายกรนรงเดช
เกี่ยวกับกรณีของนายนบนรงเดช
เนื่องจากปัจจุบันปรากฏข่าวมากมาย
ในเรื่องของความเกี่ยวพันธุ์ระหว่างครอบครัวนรงเดช

ดังนั้นครอบครัวนรงเดชจึงมีความจำเป็นต้องส่งแถลงการต่อสาธารณะ
เพื่อให้ทราบโดยทั่วกันว่า
การดำเนินการใดของนายนบนรงเดช

ครอบครัวนรงเดชไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้น
โดยรายละเอียดของสาเหตุที่ต้องแถลงการในครั้งนี้

คุณนบนรงเดชได้ขอความช่วยเหลือจากครอบครัวนรงเดช
ในเรื่องการจัดหาเงินเพื่อลงทุนซื้อหุ้น
ซึ่งต่อมาเนี่ยครอบครัวนรงเดชก็ให้ความช่วยเหลือ

การให้นำทรัพย์สินของครอบครัวนรงเดช
และทรัพย์สินอื่นที่ครอบครัวนรงเดชจัดหามาเป็นหลักประกันเนี่ย
ในการจัดหาเงินทุนเพิ่มเติม
แต่หลังจากที่นายนบนรงเดชได้รับความช่วยเหลือดังกล่าวแล้ว
นายนบกลับดำเนินการใดโดยใช้ชื่อเสียงของครอบครัวนรงเดช
แอบอ้างเพื่อประโยชน์ส่วนตัวโดยลำพัง
แม้นายนบจะให้นายกรนรงเดชดำรงตำแหน่งกรรมการของบริษัทก็ตาม
แต่นายกรก็ถูกกีดกันไม่ได้รับรู้ในรายละเอียด
หรือร่วมตัดสินใจในการดำเนินการใดของบริษัท
จนในที่สุดคุณกรคือลูกชายคนเล็กเนี่ย
ก็ตัดสินใจลาออกจากการเป็นกรรมการในบริษัทในเวลาต่อมา
โอเค นะฮะอันนี้ก็เป็นคำแถลงการของครอบครัวนรงเดชที่ตอนนี้เป็นข่าว
ที่หลายคนจับตามองกันอยู่นะฮะ อืม

ซึ่งก็ได้คบหากันมาสามปีแล้ว
แล้วก็ได้ออกมาเรียกได้ว่าประกาศ
เพราะว่าความรักของเขาเนี่ยสุขงอมแล้ว
เขาบอกว่ามาแถลงข่าวดีนะคะในช่วงเย็นของวันที่สามสิบนี้นะคะ
โดยหนุ่มพุธเขากล่าวว่าเขาได้เลิกจะจัดงานวิวาแล้ว
ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ
เป็นงานมั่นแล้วก็งานแต่งในวันเดียวกันเลย

แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีมากเลย
ที่ผ่านมาต้องอุ๊บเอาไว้ก่อน
นะเพราะว่าส่วนเรื่องของการเตรียมงานเนี่ยก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ายังไงเขาก็จะแบบว่า
ค่อยทำไปเรื่อยสบายใจสบายใจอย่างนั้นเป็นต้น
ก็ตั้งใจจัดกันแบบเรียบง่ายนะในพิธีแบบไทยอย่างนี้

ก็บอกว่าจัดเนี่ยเช้าเนี่ยครับเที่ยงก็พอแล้ว

เรื่องสินสอดอะไรเนี่ยก็เป็นไปตามความเหมาะสม

นอกจากนี้นะเรื่องเรือนหอก็อยู่ย่านวัชรพล

จุ๋ยเขาก็บอกว่าในเรื่องของชุดเชิด

ก็ไม่ได้นำไปมาจากต่างประเทศอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ถามว่ายังมีการสู่ขอกันหรือยัง
พุทธเขาก็ตอบบอกว่าจริงพ่อแม่ทางเขากับพ่อแม่ทางของจุ๋ยเนี่ย
เจอกันแล้วล่ะแต่ว่าหลายครั้งแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีนะฮะในเรื่องของการแบบว่าไปพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยเนี่ย
แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวก็มันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนอะไรอย่างนี้

เขาก็บอกว่า ก็ปล่อยไปตามความรู้สึกอะนะจะแบบว่ามัน

บอกว่าส่วนตัวไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมานั่งคุกเข่า
แล้วก็มาขอแต่งงานสวมแหวนอะไรกันอย่างนั้นนะคะ

แต่ว่าวันแต่งงานเนี่ยเขาบอกว่าอยากมีธีมเนี่ย
ออกมาเป็นโทนสีขาวเทาแล้วก็น้ำเงิน

บอกว่าเห็นลูกอลินอลันของโอปอลกับหมอโอ๊คใช่ไหม

ราจะทยอยแต่งงานกันอีกเยอะพรุ่งนี้

พรุ่งนี้หวยออกที่ที่ต้องออกวันนี้

เราไม่ได้บอกอะไรเลยเนอะ
ใส่ไข่คิดถึงหวย
เพิ่งจบไปเนาะ ป้าติ่งเหรอ ป้าติ้น ใช่สิ ป้าป้าป้าติ้น ป้าติ้นติ้นติ้นตอนหนูป้าติ้น
ผิดใช่ไหมคะ ผิดสิก็เป็นมโนไงล่ะ
มโนจีรนันมโนแจ่มเลยล่ะจริงคือไม่ได้ถูกอะไรเลยอันนั้นยิ่งเด็กกว่า
แล้วก็บอกถูกมาสองงวดสามงวดจากคำชโนธนี่เนาะ พูดถึงคำชโนธ
เออถอนหายใจ นั่งถอนหายใจ พักไหมคิดจะพักคิดถึงคิดแคทไหม พักไหมพัก
ไหมล่ะ อ่านไปอ่านไป คือเอาง่ายๆนานๆมาทีเลขเด็ดจากหนุ่ม
คนหนึ่งที่เขาต้องเรียกว่าร่างกายไม่ครบสามสิบสองเป็นหนุ่มพิการเนี่ยนะครับ
พ่อค้าลอตเตอรี่คำชโนธเนี่ยบอกว่าบอกเลขดังงวดนี้
ไม่รู้ที่มาที่ไปมาจากไหนแต่มีคนหาซื้อจนแทบจะไม่มีจะขาย
ทั้งจังหวัดอุดรแล้วก็ที่คำชโนธไม่ต้องไปหาเลย
เกลี้ยงผู้สื่อข่าวรายงานเลยครับบริเวณทางเข้าเกาะคำชโนธ
ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ระยะทางครึ่งกิโลเมตร
เป็นพื้นที่ที่ทางคณะกรรมการคำชโนธเนี่ย
เขาก็จัดให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายลอตเตอรี่กัน

เขาตามหาเลขเก้าสองห้าว่ะ

ซึ่งคนก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงจะต้องไปหาเลขเก้าสองห้าเนี่ย

อาจารย์ขอเลขนิดนึงค่ะ

คุณมาพูดอย่างนี้ผมไม่ใช่หมอให้หวยนะด่าหนูนะ
ผมไม่ให้แต่ผมดูจากเลขของดวงดาว

ได้แค่ใบละสองพัน นี่ซื้ออะไร

กับห้ามาตรงนี้อยู่ดีเลขที่มีเก้ามีสองมีห้า
สามร้อยแผงระยะเวลาระยะทางครึ่งกิโลไม่เหลือเลยแม้แต่ใบเดียว

หมดเลยแล้วส่วนมากที่จะมาซื้อเนี่ย
ไม่ใช่คนที่อุดรเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

เขาบอกอย่างนี้บางคนเดินหาซื้อเลขเด็ดเนี่ย
ที่คำชโนธแล้วได้โชคได้ลาบ
ครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์นะที่คนมาหาซื้อเลขเก้าสอง

เกลี้ยงเกลี้ยงจริง

เขาบอกฮือฮานะจอมปลวกนี่เป็นเซวลึงนะ
ตั้งโด่นะเขาบอกว่าเหมือนกับอวัยวะเพศของเพศชาย
เจ้าของเนี่ยถูกหวยมาแล้วสิบห้าครั้ง
ชาวบ้านรู้ข่าวอยากรวยบ้างก็เลยแห่ไปขอเลขเด็ดนะฮะ

เมื่อวานนี้นะชาวบ้านจำนวนมากเดินทางมายังที่พื้นที่ทุ่งนานะของนายวิรพลผ่องใส

อยู่ที่บ้านโคกดำเนินนะครับอยู่ที่จังหวัดเยอะโสธร
แล้วก็ได้มีการนำเอาดอกไม้ทูบเทียนและเครื่องสักการะบูชา
แล้วก็เงินอีกห้าบาทไปทำพิธีกราบไหว้จอมปลวก
ซึ่งมีรูปร่างนะฮะลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
หรือชาวบ้านเรียกกันว่าจอมปลวกสิวลึง

นายวิรพลได้มีการกล่าวนะครับว่าช่วงต้นเดือนมกราที่ผ่านมานั้นนะฮะ
ได้ฝันถึงปู่ย่าที่ตายไปนานมากแล้ว

บอกว่าตัวเองนั้นไม่มีที่อยู่แล้วก็ร้อนมากเหลือเกิน
อยากจะมาอยู่ตรงใต้ต้นไม้แห่งนี้
จากนั้นก็เลยได้มีการเตรียมปรับนาดินนะฮะบริเวณดังกล่าว

มีครบทุกอย่างนะครับ
ตนกับญาติจึงคิดว่าเป็นปู่กับย่าน่าจะมาอาศัยอยู่บริเวณนี้

ไม่รู้เหมือนกันโดยสิ่งที่ทำให้พวกตนตกใจและเชื่อปู่กับย่ามาอาศัยอยู่
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองนั้นถูกหวยไปสิบห้าครั้ง
นอกจากนี้นะฮะเคยมีชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้ามาขอโชคลาภจากจอมปลวกศิวลึง แล้วก็ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไปนะสามแสนกว่าบาท ก็เลยได้มีการนำนางรำกว่า สี่สิบ คนเนี่ยมาลำถวายศิวลึง โอ้โหนะฮะ วิธีการขอเลขเด็ดนะฮะจากจอมปลวกศิวลึงที่ชาวบ้านเขานิยมทำกันนะคุณผู้ชมครับ โอ้โห
บอกว่าจะเอามือถือไปถ่ายรูปจอมปลวกแล้วก็นำไปขยายแหว
จะเห็นเลขจะเห็นเป็นตัวเลขอยู่

เขาถ่ายอยู่เมื่อกี้คุณเอาโทรศัพท์คุณถ่ายสิ
บางคนใช้สายตาสอดส่องดูนะฮะจอมปลวกก็จะเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยนะฮะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานบอกว่าชาวบ้านที่เดินทางไปขอโชคลาภกลุ่มหนึ่ง
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวเองนั้นเห็นเลขสองแล้วก็เลขสาม
อยู่บนจอมปลวกศิวลึงนะฮะก็ต้องลุ้นดูวันที่สองพฤษภา
อะไรคือสองสาม คุณน่ะต้องไปรูปไปรูปแล้วก็
การขอเลขจากศิวลึงต้องถ่ายรูปอย่างเดียว

และแอนเดนเนี่ยมันจะพังลงมาได้ก็รูปรูปรูปรูปรูปรูปรูป ทลาย คุณแม่มันก็จะมีความไม่มีความคดเคี้ยวของตัวเลข ใช่ไหม คุณแองจี้

รูปนะ แองจี้นางบอกนางเป็นสาวบริสุทธิ์ เหรอ คุณรูดอย่างเงี้ยไอ้เขาไม่เรียกว่ารูด ไม่ รูปนี้จริง แองจี้เขาบอก
ไม่รูปเรียกว่ารูด นี่เขาบอกมีคนมาฟ้องฉันนะว่าเธอกลับไปสงกรานต์เธอแรด
มากเลยนะ ไปร้องกิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกับเทพบุตรสลุงหลวงนะ ทำไมอะคุณแม่
น้ำน้ำมันเย็น จริงๆว่าแต่คุณไม่ต้องลองไปนะคุณแม่จะจะรูปตรงไหน โอ้โห

เวลามดดำเอาหัวไปเจิมกับศิวลึงเอาหัวเจิมอย่างนี้ใช่ไหมใช่ป่ะ

แต่ว่ามันเป็นเรื่อง ชาวบ้านเขาชอบ เดี๋ยวก่อนเกิดมาเป็นนักวิชาการช่วงไหนขึ้นมาอีกแล้วล่ะ มันเป็นเรื่องของการไปขุดค้นพบปืนใหญ่เท่านั้นเอง แต่ว่ามันอยู่ที่ไม่มี แต่มันอยู่ที่วิจารณญาณของคุณ ยู เอฟ โอ มีไหม ยู เอฟ โอ ไม่มี

เต็มไปหมดเลยอะ นี่ปืนใหญ่ที่ไหนมันเศษเหล็ก ก็มันเป็นเศษของปืนใหญ่ไงเป็นเครื่องดนตรีโบราณก็มีเข้าใจไหมล่ะ
เป็นของโบร่ำโบราณเออเป็นของโบร่ำโบราณมีหมดเลยทุกอย่างเนี่ย
ดูสิอาจจะมีเครื่องดนตรีบ้างเห็นไหมล่ะเป็นดีดสีตีเป่าหรืออะไรอย่างนี้ประมาณนั้น
แล้วก็ไปพบอยู่สูงประมาณ๑๐๑เมตร
เมตรซึ่งเนี่ยนะคะเป็นใช่ก็เป็นเศษไง
ที่เป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด อ๋อปืนธรรมดา ไม่ใช่ปืนใหญ่นี่เป็นปืนธรรมดา
ไม่ใช่ปืนใหญ่นี่ นี่ปืนโบราณอย่างนี้ใช่ไหมปืนเก่าอ๋อไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนใหญ่ เนี่ยปืนโบราณโบราณนี่
ผมก็ดูปืนใหญ่ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะไหนปืนใหญ่ว่ามันก็ไม่ใช่ปืนใหญ่ ดิฉันอ่านผิดตั้งแต่แรก
ปืน อะไรคือปืนใหญ่ผมก็งง
อะไรเนี่ยของคุณเนี่ย
เออทำไมเป็นปืนใหญ่เนี่ย

เออเออเออเออปืนที่เห็นนางว่าเออปืน
ก็ขุดมาเยอะมากเลยนะคะโดยขณะที่คนงานกำลังขุดอยู่หน้าดินเนี่ย
โดยเฉพาะเอาก็จะใช้จอบนะแล้วก็รถแบ็คโฮเนี่ยนะคะ
บริเวณนั้นเพื่อจะเทคอนกรีตในการประกอบฐาน

ก็ลึกลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกันเลยทีเดียว
ก็ได้ชิ้นส่วนเหล็กที่เป็นสนิมขึ้นมาเต็มไปหมดเลย
ลักษณะก็เป็นปืนพกบ้างเป็นปืนลูกโม่บ้าง
ซึ่งก็ดูแบบกึ่งอัตโนมัติก็มีนะ
แต่ว่าอยู่ในสภาพที่ศึกหล่อแล้วก็สนิมจับเขละไปหมดเลย
อย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะนั่นแหละค่ะ
ตอนนี้เขาก็นำทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปมอบให้กับตำรวจนะครับเพื่อจะสอบสวนสืบสวนกันไปต่อนะคะที่บริเวณที่พบ
ซึ่งอยู่กันคนละฝากของถนน
กับเมืองของร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะ
เขาเรียกว่าสถานีตำรวจของเมืองร้อยเอ็ด

เพื่อที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาวุธปืน
ได้มาพิสูจน์แล้วก็ดูหลักฐาน
ก่อนหน้าเมื่อก่อนประมาณสักหกสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ที่บริเวณนี้นะเคยเป็นสถานีตำรวจอยู่

ก็ไม่แน่อาจจะเป็นแบบว่าของตำรวจแล้วก็เอาไปทิ้งไหม
คือพอวันหมดแบบว่าหมดสภาพแล้วเขาก็ทิ้งแล้วก็ขุดหลุมกบไว้
แล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่ามาขุดพบอะไรตรงนี้นะคะ
ก็สูงหนึ่งร้อยหนึ่งเมตรกันเลยทีเดียว

กี้มีคนบอกฝันเห็นผมก็เลยซื้อเลขสิบแปดวันเกิด

เอาอย่างนี้ตอนนี้มีข่าวอีกข่าวหนึ่งน้องมด

ท่านผู้ชมฮะคือเรื่องของเรื่องน้องมดมาริสาวิรัยกรวด

ความหวังของเขาคืออยากจะใช้ชีวิตกับคุณย่า
ที่โคราชที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้

ตัวไปเป็นอาสาสมัครฝึกงานเพื่อช่วยเหลือ

แล้วก็ปรากฏว่ารถเนี่ยถลายเข้าไปแล้วก็ไปชน

ก็ปรากฏว่าในส่วนด้านหน้าของรถตู้เนี่ยนะฮะเข้าไปอยู่ใต้รถสิบล้อแล้ว เขารับเป็นช่วงอย่างนี้เลยเนาะ
ทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิตนะครับ ซึ่งน้องแค่อายุแค่ยี่สิบกว่าๆ
จริงแล้วน้องจะต้องเดินทางกลับวันที่สิบเจ็ดคือกลับไปเรียนต่อที่เยอรมนีแล้วนะฮะ
ซึ่งก็แปลกเด็กคนนี้ ที่จริงแล้วอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวพี่ม้า
แต่ตัวเองก็คิดว่าตัวเองกลับมาแล้วอยู่ว่างไม่รู้จะทำอะไร
โคราชเราต้องยอมรับณโคราชเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่รถจะต้องติดมาก
แต่ปรากฏว่าแทนที่จะได้ช่วยคนอื่น
น้องจะต้องมาเสียชีวิต
เพราะว่าในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่ด้วยนะฮะ
นี่คือน้ำใจของคนรุ่นใหม่แล้วก็เรียกได้ว่า
น่าสงสารมากนะเป็นเป็น

ก็จริงแล้วเนี่ยจะจะไม่ว่าจะเป็นด้วยเอ่อ
รถที่ขับอยู่คนขับอะไรอย่างนี้
ในช่วงของการที่มีฝนตกนะฮะหรือว่าถนนลื่น
ก็อาจจะต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับ

เพราะว่ากรณีแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะ

นี่นะฮะน้องเป็นเด็กนักเรียนเมืองนอกนะพี่

อยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะอยู่กับย่า
ในที่สุดแล้วก็เป็นการกลับมาบ้าน

ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วย

แล้วเราเชื่อว่าทุกคนหลายคนก็ติดตามข่าวนี้กันอยู่

คืออย่างนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปยังบ้านเวียงนะฮะ
อยู่ที่แพร่นะฮะอำเภอร้อยกวาง
โดยมีนายสมเกียจประสานยาซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม

เป็นคนนำทางนะพร้อมกับชาวบ้านแล้วก็ทีมงานเทศบาลตำบล

ได้พากันเดินทางไปยังที่เขาเรียกว่าเป็นป่าตะเคียนยักษ์สวนกวาง
ซึ่งติดกับสระน้ำข้างสถานีอนามัยบ้านเวียงโดยไปพบนะฮะต้นตะเคียนยักษ์มีขนาดสิบสองคนโอบ คุณผู้ชม นี่นะฮะมีความสูงกว่าสี่สิบเมตร สวยงามลักษณะเป็นต้นเรียวนะฮะมีลำต้นตรงลำ โอ้ โห
ตรงสวยงามทีเดียวนายสมเกียจผู้ใหญ่บ้านได้มีการเปิดเผยนะครับว่าต้นตะเคียนต้นใหญ่นี้
เดิมทีเนี่ยนะครับมีคู่กันสองต้น ซึ่งชาวบ้านแล้วก็ตัวเองนั้นเห็นว่า
มันจะล้มเมื่อมีลมพายุมาก็จึงได้มีการตัดออกไปต้นนึงเมื่อหลายปีมาแล้ว
และในขณะที่ตัดลำต้นตะเคียนนะฮะตนก็ยืนอยู่บนหลังรถ
ในขณะที่ต้นตะเคียนล้มนั้นตัวเองเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมาถีบตัวเอง
ให้ตกจากรถจนกระทั่งตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะฮะนอนโรงพยาบาลไปหลายวันทีเดียว
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับตัวเองก็ไม่กล้าที่เข้าไปที่นั่นอีกเลย

แล้วก็เรื่อยนะฮะจะไปแปรรูปเป็นแผ่น
แต่เลื่อยเท่าไหร่เนี่ยก็เลื่อยไม่เข้า
ใบเลื่อยเนี่ยนะฮะหักงอจนต้องเอาต้นตะเคียนต้นนั้นเนี่ย

ทุกวันนี้ อ่าเอออยู่ที่วัดแล้ว

บอกว่าต่อมานะฮะสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นอีก
นั่นก็คือตาไม้ตะเคียนขนาดใหญ่กว่าหัวคนเนี่ยนะฮะ
หล่นลงมาจากลำต้นด้านบน
คาดว่าเป็นตาไม้แต่ว่ารูปร่างคล้ายหัวคน
มีตาสองข้างคุณดูดิเนี่ย
คุณรู้จักตาไม้ใช่ไหมที่มันแบบยื่นออกมาเป็นตาไม้
คุณดูเหมือนกระโหลกมาแล้วเหมือนหัวมันมีตานั่นน่ะ
เห็นไหมข้างบนเป็นตานั่นมีปากเห็นไหมล่ะ
นั่นนะฮะเขาบอกมีตาสองข้างมีจมูก
มีพ่อเท่าคนหนึ่งเนี่ยเก็บเอาไว้ที่สวนปรากฏว่า
นอนไม่ได้ หมานี่หอนทั้งคืน ทำไม
หมาหอนทั้งคืนเกิดอาการเจ็บป่วยนะฮะ
ก็เลยได้มีการนำกลับไว้ที่เดิมนะครับ
ชาวบ้านก็ทำโต๊ะสูงแล้วก็ทำพิธีต่างจุดทูปบูชา

แต่มาช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาพบว่ามีชาวบ้านจากต่างถิ่นเนี่ยนะครับ
ได้มีการเข้ามาเที่ยวมาขอหวยกันนะฮะ
ส่วนตนเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง

เชื่อครึ่งนะไม่กล้าเข้าไปเลย

ต้องนักวิทยาศาสตร์มาว่าไงคะ ทำไมหมาถึงหอนคะคุณแม่ ไปคืนหมา เออก็ใช่ไง

มันจะได้ยินเสียงอะไรที่มันจี๊ดเข้าไปในหู

การที่หมาหอนเนี่ยแสดงว่ามันมันมีเสียงอะไรที่ไปไปทำให้เกิดความรำคาญที่หูเขา

ถ้าเสียงอย่างนั้นต้องบอกนะพี่สงสัยเป็นเสียงเปรตไงอย่างนี้ไง ทำไมเธอร้อง แต่หมาหอนตอนดึกเหรอ ตอนมันหิว ใช่ไงหมาหอนตอนดึกสิ
ดำบ้านแองจี้อยู่ไหน ลำปางใกล้กันแต่ที่แพร่เขามีต้นไม้เยอะ ใช่ไหม

แล้วมีเลขไหมเธอ ตัดไปต้นหนึ่งก็สองไง

เห็นไหมเห็นไหมคนเราเนี่ยจิตใต้สำนึกของ
ใช่ ถ้าไปซื้อลอตเตอรี่ใช่ไหมสองนะตัดไปต้นหนึ่งก็ต้องเป็น
แล้วคนโอบสิบสองคนเธอ ศูนย์หนึ่ง ทำไมศูนย์หายไปแล้วหนึ่ง

คนโอบสิบสองคนความสูงสี่สิบเมตร ก็สิบสองก็หนึ่งสองสองหนึ่ง เออคุณคุณ
แม่บ้านฝากมานะคะว่า ช่วงนี้คุณแม่ไม่ให้เลขเลย

แอปอีกแล้วเอาแอปทักษะออนใส่แล้ว
พันน่ะสามพันไปจ่ายเขาก่อนไอ้ศูนย์สามพันนั้นน่ะ
นี่ชาติถึงแล้วบ้าเหรอ
นั่นก็คือจากแพร่เดี๋ยวแพนเค้กออกมาขอโทษผ่านสื่อนะฮะ
ที่ภาพร่วมเฟรมกับสารวัตรหมีเนี่ยแอบมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลติดอยู่ด้วย

ก็มันมีเครื่องเอาง่ายมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างแอลกอฮอล์ติดอยู่อะ เออ เหรอเหรอเหรอ

มาที่แอนทองประสมกันบ้างนะคะก็ อยู่ไหนล่ะ

แอนทองผสมหาข่าวไว้ได้บ้าง แอนทองผสม

ไม่เบอร์หรอกแต่เพียงแต่ว่าเมื่อกี้หยิบกระดาษมันซ้อนกันไปมา

เพราะว่าสำหรับนางเอกสาว
มากความสามารถอย่างแอนทองประสมเนี่ยเนาะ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

อะไรที่มันต้องกระทบกับตัวแพนเค้กเองเนี่ย

ครั้งต่อไปนางก็บอกนางจะพยายาม

ทุกรูปที่เราจะโพสต์จะต้องระวังให้มากขึ้น

ความผิดของคนอื่นนะเท่าเข็มนะ

ความผิดตัวเองนะใหญ่เท่าภูเขานะไม่เคยเห็นเลย

จริงเหรอมีอะไรบ้างล่ะข้อเสียของพี่เนี่ย ก็มี

แกเองยังกลับใจกลับตัวได้เลยไม่ใช่

อันนี้ก็น่ายกย่องใช่ไหมหนุ่ม

เอามาอีกเรื่องหนึ่งเอาณเดชน์หน่อยณเดชน์นะ
ณเดชน์บอกไม่สนหรอกยายาปรับลุคเซ็กซี่
นี่นะฮะคือทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ก่อนนั้นนี้ก็มีข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกว่าเหมือนแบบ
ระหองระแหงนู่นนี่นั่นนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยก็ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เดชนกับยายาก็เริ่มมีงานออกงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วก็จะมีละครที่จะออกด้วยนะฮะ

ก็ไปถามนะฮะณเดชน์ก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ออกงานคู่กันมาสักพักหนึ่งแล้ว

ละครเนี่ยจะใกล้จะออนแอร์แล้วนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็มีคนไปถามยาย่านะครับ
บอกว่าถึงเรื่องราวของชุดอะไรอย่างนี้นะ

ยายาก็บอกว่าหนูคิดว่าทุกอย่างมันมาด้วยเวลาของมัน
มันยังพอดูได้อยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ได้โป๊ด้วยเอาไปฟังเสียงเธอดีกว่า

เขาอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบว่ามีผลอะไรกับเราอยู่แล้วไม่มี โอ้แล้วใครจะไม่ชอบดูคน
สวยแล้วพี่ หนูว่าทุกอย่างมันมาด้วยด้วยเวลาค่ะ คือถ้าถ้าอืมหนูว่า

นี่เห็นไหมนอกจากคุณแม่ต้องขอณเดชน์ด้วยไหม

ส่วนโอกาสที่รับงานแฟชั่นคู่กันก็ตามโอกาสก็คงจะมีนั่นแหละนะ
ก็เป็นคู่น่ารักนะฮะ

แจ๊คแฟนฉันเป็นคนดีของสังคมเธอ
มากเลยอะอันนี้เรื่องแบบนี้ควรที่จะนำเสนอ
เดี๋ยวกลับมาจะบอกว่าน่ารัก
อะไร เอาล่ะค่ะเรื่องนี้นะทำเอาเนี่ย ในรายการข่าวใส่ไข่สวัสดีแม่นิดอรนภานะครับ ค่ะสวัสดีจ้า แล้วก็สวัสดีคุณม้าคุณหนุ่มกรรชัยคุณดำครับผม นี่
คุณแม่คุณแม่นิดออนภาไม่ใช่นะ

ไม่ก็คือแม่นิดก็คือเราจะเรียกคุณแม่อย่างนี้
เพราะว่าเราซื้อบ้านใกล้เขาที่เมืองทอง

คนอย่างเธอทำไมมีข่าวดีดีกับเขาบ้างล่ะ

เยาวชนไทยไงล่ะครับคุณมดดำ

คือเรื่องราวเนี่ยหนูเป็นคนกวนครีมเองแล้วก็เป็นคนขาย

เรื่องราวคือว่าหนูเนี่ย

หนูก็อยู่กับแฟนแล้วทีเนี้ย
มีแฟนเหรอตกลงยังไม่เลิกกันเหรอ

แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วเขาเนี่ยก็

แล้วหนูก็ตกใจว่าเอ๊ะเงินใครโอนมาสามแสนหนึ่งหมื่นเก้า

เฮ้ย มันทำไมมันยอดนี้

พันสองสามพันเราก็รับแล้ว อันนี้มันเยอะไป

มันเป็นยอดที่แบบไม่ใช่เงินเราแน่นอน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

ไม่ใช่เป็นเลขเงินฝากของคนอื่นมาครับ
มันก็เลยงงว่าไม่รู้ว่าตัวคนนี้คือชื่ออะไร
มันเป็นเงินสดที่เขาฝากมาครับ

โทรไปทางแบงค์ว่าแบบเนี่ยใครเป็นคนโอนเงินไหม
ผมผมไม่รู้ผมไม่อยากได้เงินเขาผมไม่สบายใจเลยปกติ
คือแต่เท่าที่ทราบมาตอนแรกที่คุณจำเป็นต้องโทร
เพราะคุณคิดว่าเป็นพวกมิจฉาชีพก็ส่งเงินให้คุณล่อซื้อใช่ไหม

ไม่คือเรากลัวคือเรากลัวแค่ว่าแบบ
คนคนเอาเงินมาแบบปล่อยทางเราหรือเปล่า

เราเป็นเด็กที่แบบ ผมเป็นเยาวชน
ผมเป็นเยาวชนของสังคมด้วยก็เลยรู้สึกว่า
ผมผมเอาไปคืนนะครับ
เอาไปคืนแล้วก็ติดต่อทางแบงค์เหรอ
ติดต่อทางแบงค์ครับแล้วทางแบงค์ก็บอกว่า
มีคนโอนมาจากทางอ่าแถวแถวอนุสาวรีย์ครับผม อ่าฮะ
ทำไมตอนนั้นคุณเก็บบัตรกำนันของยูโทเปียได้
คุณไม่ไม่เอาไปประกาศตามหาคุณเอาไปใช้เลยอะ
คุณหนุ่มจะเล่นกับผมเหรอครับบอส ยูโทเปีย เอ๊ะ

วูดดี้ใครวูดดี้คือใคร

อ้าวเมื่อก่อนเธอเห็นเรียกบอสมาบอสทุกวันนี้บอสเธอคือใครอะ
บอสผมคือหนุ่มกัญชัยเพราะว่า อ๋อ อ๋อ
แต่คือว่าหนุ่มกัญชัยก็ยังไม่สู้แม่นิดเพราะแม่นิดคือ เหรอ
สบายใจครับเพราะว่ามันไม่ใช่เงินของเราครับคือเรารู้สึกว่า
เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงผู้ชายเยอะ เพื่อนเล่นมึงเหรอ

ภาพที่เอามาลงที่มาลงในในไอจีอะ คือตอนแรกอะผมเครียดมาก
ผมกะว่าเอ้ยผมจะลงไอจีดีไหมเดี๋ยวคนหาว่าสร้างสร้างกระแส ผมก็เลยมาคิดในใจว่า เออกูสร้างดีกว่าเพราะงานกูไม่ค่อยมี อืมก็เลยแบบเอาลงดีกว่าลงให้คนชมลงให้คน

ใช่เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าคนคนแบบว่าไม่เราไม่โพสต์ไปเนี่ย
มันก็จะดูแบบว่าไม่โอเคแต่จริงแล้วที่ที่ตัดสินใจโพสต์เพราะว่า
เราอยากให้ให้สบายใจว่าถ้ามีเงินฟอกของใครเกี่ยวกับโอนมาทางเราเนี่ย
เราปลอดภัยแล้วเพราะเพราะ เพราะเพราะเราไม่รู้นะเราไม่เกี่ยวนะมันมาโอนมาให้เราเอง แล้วเราไม่ สบายใจเรา อ่าอ่าอ่าเอออันนี้ฉลาดมากอันนี้ ดีมากน่า รัก มากน่า รักมาก ขอบคุณ มากจ้า เออเออเออ เออเออไป ไปไปไป ไปได้แล้วไป อะโอเคนะครับ แจ็คขอบคุณมากครับ คุณมดดำครับ
ไม่คุณแม่ก็บอกว่าลูกชายซื้อรองเท้าคู่นึง

ราคาพิเศษเลยครับแม่นิดครับ เขาบอกแพงแพงร้านเธอแพงกว่าที่อื่นเปล่า ไม่มันเป็นร้านอื่นครับ แต่ถ้าสมมติแม่นิด
ก็ขายเลยไปไปไป ขายทุกอย่าง ครับเอาคืนนี้นะครับ

คนอยากจะรู้ว่าชีวิตของนางเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป
หรับแพทย์นับประพาแล้วเป็นแขกรับเชิญที่มาขอออกรายการเราเอง

เนื่องจากว่าอาจารย์ลักษณ์เนี่ย

หลังสงการมีหลายดวงดาวที่จะต้องเปลี่ยนไป
ดวงของแพทย์จะเป็นยังไงหลังสงการ
แต่พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะเก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ
เจอแน่นอนคุณแอฟทักษะออนแพทย์นับประพา

แชร์ข่าวสาวสตรอง
นี่เขาบอกแข็งแรงมากนะฮะ
โมงสี่สิบห้านาทีนะกลับมาเจอกัน

ดูการเป็นพิธีกรครั้งแรกของคุณแอฟนะครับ
อยากเห็นว่าแอปจะพูดทันพิธีกร
อย่างตุ้ยตุ๋ยอย่างแพทย์นับประพาอย่างคุณปุ้ยไหม คมมากนะ เขามีเลขเด็ดกว่าเรานะ

พรุ่งนี้เขาจะบอกเลขพรุ่งนี้คุณไปร่วมรุ้นเลขเด็ดได้อีกทีนึง

ยังเขายังซื้อได้อยู่เขาขายกันอยู่
แต่สี่ทุ่มสิบนาทีกลับมาเจอกับมูไนท์

ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ